ผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
และวิธีการในการเรียกร้องของเขาเนี่ย
เขาถือดอกไม้ถือป้ายประท้วงลงไปนอนดิ้นอยู่กลางถนนกลางสี่แยกเลยนะฮะ
ไปดูภาพที่คนถ่ายไว้ได้ฮะ
เออ ขอความเป็นธรรม ความทำอยู่ไหน ไม่มีแล้วเหรอความเป็นธรรมอะ
หมดความอดทนแล้วในการเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
โดยนายสนิทคุ้มหอมอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของร้านขายไก่
พาครอบครัวมายืนถือดอกไม้
แล้วก็มีป้ายใจความว่าขอความยุติธรรม

แต่มาจับเราที่ไม่ได้ทำร้ายใคร
แล้วก็ป้ายต่างที่เขียนข้อความยาวเลยนะฮะ
จากนั้นผู้นำครอบครัวคือผู้เป็นพ่อคนนี้
ก็ลงไปนอนดิ้นเกือกกลิ้งบนพื้นถนน
บอกไม่ได้รับความยุติธรรมขอความเป็นธรรม

จนทำให้รถติดสะสมเป็นแถวยาวเลยนะครับ

แต่ว่านายสนิทเนี่ยก็ยังพยายามที่จะนี่แหละฮะ
นอนกลิ้งอยู่บนถนนหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แล้วก็ไม่ลดละในการออกเดินไปเดินมา
ตะโกนต่อว่าตำรวจบอกว่าศรีกากีไม่ให้ความเป็นธรรม

คนร้ายพาพวกปิดซอยตีทวงหนี้เราถึงบ้าน
แต่ตอนนี้เรากลายเป็นผู้ต้องหาโดนหมายจับซะแล้ว
เรื่องราวนะฮะทีมผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ต้องถาม
คุณสนิทและครอบครัวเหตุใดถึงต้องมาถือดอกไม้ทูบเทียน
บอกว่าเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
เจ้าของโรงเชือดไก่พร้อมกับพวกเนี่ย
มาบุกทวงหนี้ค่าไก่ที่ครอบครัวของพวกเขาติดค้างอยู่
และทำร้ายคนในครอบครัวจนได้รับบาดเจ็บ

แต่ต่อมากลับถูกบรรดาเจ้าของโรงเชือดแล้วก็เจ้าหนี้เนี่ยฮะ
แจ้งความกลับในข้อหาว่าลูกสาว
ไปทำร้ายร่างกายของคนที่มาทวงที่บ้าน
ทั้งที่มีพยานเห็นว่าฝ่ายเจ้าหนี้บุกมาทำร้ายพวกเขา
จึงถือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับที่ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาเอง
แล้วก็ทางตำรวจเจ้าของคดีก็ยังพูดจาข่มขู่
เหมือนกับพวกเขาเป็นผู้ต้องหาคดีร้ายแรง
ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะครับ

นายสนิทยังฝากทิ้งท้ายว่าหากไม่ได้รับความเป็นธรรม
จำเป็นต้องเข้ากรุงเทพเพื่อขอให้ท่านนายก
รัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ให้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านตาดำหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังตำรวจโรงพักแกลง
จังหวัดระยองซึ่งเป็นเจ้าของคดี

ทำคดีไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ส่วนที่ต้องดำเนินคดีกับลูกสาวร้านขายไก่
ฝ่ายลูกหนี้เนี่ยเพราะว่าฝ่ายเจ้าหนี้เขาแจ้งความมา

จึงจำเป็นต้องทำคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ
รับเรื่องร้องเรียนไว้ก่อน

ก็ต้องรอให้ศาลเป็นผู้ตัดสินนะครับ